พาไปดูที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินกันบ้าง
ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชิงชนะเลิศระดับโลกเลยนะครับ
ก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
โดยมหาวิทยาลัยสงขรานครินทร์นะครับได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน
โปรแกรมคอมพิวเตอร์ชิงชนะเลิศระดับโลกครั้งที่ สี่สิบ ที่จังหวัดภูเก็ต
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน

ผู้เข้าร่วมแข่งขัน สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
โดยได้มีการซักซ้อมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่นี่เลยสถานที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ

ถึง สาม ชุดที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมไทย

ได้ชื่นชมความงดงามอีกด้วยครับ
เป็นวัฒนธรรมธีมพาร์คที่เกี่ยวกับ เมืองไทยนะครับเกี่ยวกับ ความสวยงามของเมืองไทยเกี่ยวกับสิ่งดีๆของเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นแขกที่มาเยือนจากทั่วโลกเนี่ย เมื่อได้มาสัมผัสแฟนตาซีก็จะรับทราบแล้วก็ประทับใจต่อวัฒนธรรมไทยที่ดีงามนะครับคิดว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เรานำเสนอความเป็นไทยให้แก่ชาว ให้แขกที่มาเยือน นะฮะก็สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ

ก่อนจะมีการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะเลิศ
เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์จาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก

แล้วก็จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแข่งขันด้วย
ต้องลุ้นกันว่าเด็กไทยจะชนะอย่างไรหรือเปล่า
ก็แหมฝีมือฝีมือไม่แพ้ใครในโลกนี้